ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าทิศทางแล้วก็แนวโน้มการแพร่ระบาดของไทยเนี่ย

ตัวเลขของผู้ป่วยใหม่เนี่ยน้อยลงเรื่อยนะคะ
และที่สำคัญจะมีข่าวดีออกมา
ที่เขาบอกว่ากลางเดือนอาจจะสามารถออกมาตรการ
ผ่อนคลายระลอกสองได้ด้วยนะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด

มาแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ประจำวัน
โดยวันนี้เราเจอผู้ป่วยใหม่สามรายค่ะ
ซึ่งก็มาจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนนะคะ
เป็นผู้หญิงชาวยาลาวัยห้าสิบเก้าปีหนึ่งคน
ที่เคยสัมผัสกับผู้ป่วยจากมาเลเซีย
แล้วก็มีกลุ่มที่กลับจากต่างประเทศ
ซึ่งอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐอีกสองราย
เป็นผู้ชายอายุสี่สิบหกปีแล้วก็ห้าสิบเอ็ดปี

ขณะเดียวกันผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นเนี่ย
มี สิบเอ็ด ราย และวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งผู้ป่วยสะสมทั้งหมดของไทยเรา
ตอนนี้จำนวนคือ สองร้อยเก้า ขออภัย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ราย
กลับบ้านไป สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รายค่ะ
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยหกสิบห้ารายนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตสะสมห้าสิบห้าศพค่ะ
นายแพทย์ทวีสินบอกว่านายกรัฐมนตรี
ได้เป็นประธานการประชุมสบคแบบเต็มคณะช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งนายกก็ฝากมานะคะว่าให้ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญกับการดูแลในระยะเปลี่ยนผ่านนี้ด้วย
ในช่วงของการผ่อนปลนมาตรการเนี่ย
ถึงเราจะผ่องปลนแต่เราก็ต้องดูแลรักษามาตรฐานของมาตรการอย่างเข้มงวด

โดยสถานการณ์ตอนนี้สำหรับนายกมองว่าอยู่ในเกณฑ์น่าพอใจค่ะ
แต่เรายังต้องดำเนินการเชิงรุกและดูแลการเข้าประเทศที่อาจจะเป็นการนำเชื้อเข้ามาแพร่ระบาดเพิ่มอีกได้
นายกบอกให้มีมาตรการเฉพาะกิจการด้วยอย่างเช่นรถไฟฟ้าที่มีคนใช้บริการอย่างหนาแน่น
เรื่องนี้ขอมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีไปพิจารณาการทำงานเหลื่อมเวลาของข้าราชการ
ที่จะได้มีการจัดเวลาเข้างานเป็นกะอาจจะหลายรอบกว่าปกตินิดหน่อยนะคะ
แล้วก็มีการหารือถึงแนวทางการผ่อนปลนในระยะต่อไปด้วยค่ะ
ระยะต่อไปเนี่ยเขาเล็งกันว่าพวกร้านค้าวัสดุก่อสร้างที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน
การให้บริการดูแลคนชะลาต่างอาจจะกลับมาเปิดให้บริการได้นะคะ
ซึ่งทางโฆษกสบคบอกว่าถ้าเรายังรักษาสถานการณ์แบบนี้
ซึ่งก็คือมีผู้ป่วยรายวันเพิ่มขึ้นเนี่ยหนึ่งคนสามคนห้าคนไม่เกินนี้เนี่ย
ถ้ายังรักษาสถานการณ์นี้ต่อไปได้ตัวเลขผู้ติดเชื้อไม่พุ่งสูงขึ้น
คิดว่า สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้จะประกาศใช้มาตรการผ่อนปรนระยะที่สองได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องร่วมด้วยช่วยกันนะถ้าอยากให้กลับมาเป็นปกติเร็วเท่าไหร่
เราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดเท่านั้นนะคะ
อาจจะเปิด สิบเจ็ด พฤษภาเพราะว่ามันต้องประเมินผล สิบสี่ วัน
อย่าลืมว่าวันที่หนึ่งที่ผ่านมามันมีคนเคลื่อนย้ายไปต่างจังหวัดเยอะเยอะมาก
ห้างก็จะเปิดได้แต่ถ้าเกิดครบแล้วมันเพิ่มก็คือเปิดไม่ได้
แล้วก็ต้องดูด้วยนะว่าจะมีการปิดเพิ่มหรือเปล่าว่ามันเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน